ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของคุณหมอมนต์หน้าสวยแล้วยังใจสวยด้วยนะ
ใช่ก็กลายเป็นเน็ตไอดอลไปเลยตอนนี้คนก็เข้าไปติดตามแล้วก็อยากรู้เรื่องหมอมนต์กันเยอะนะคะ
เราก็เอาใจคุณผู้ชมแหละไปเปิดใจสัมภาษณ์หมอมนต์กันหน่อย
สัตวแพทย์ที่ต้องมาทำคลอดคนเป็นครั้งแรกหมอมนต์พูดตามสัญชาตยานของแพทย์เลยนะคะว่า
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยคิดอย่างเดียวคือคนต้องรอดเด็กจะต้องรอดไปฟังเสียงหมอมนต์กันค่ะ
เห็นไหมตอนที่ช่วยเนี่ยหมอมนต์พูดเลยบอกว่าอะไร

ตอนนั้นเด็กตัวม่วงแล้วแล้วก็ไม่หายใจแล้วนะคะ
เป็นนาทีชีวิตเลยที่สัตวแพทย์หญิงวารีลิ้มรุ่งสุโขหรือว่าหมอมนต์
ไปช่วยหญิงคลอดลูกที่นอนอยู่กลางถนนค่ะ
ซึ่งวินาทีนี้แหละที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ชั่วข้ามคืน
หลายคนเข้าไปชื่นชมหมอมนต์กันเยอะมากค่ะ
ซึ่งหมอมนต์ก็ออกมาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ตอนช่วยหมอมนต์ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย

คิดแค่ว่าเด็กต้องมีชีวิตและต้องช่วยให้ถึงที่สุด
หมอมนต์บอกดีใจแล้วก็ตื้นตัน
แต่ไม่คิดว่าจะดังแล้วก็มีคนแชร์คลิปออกไปเยอะขนาดนี้ค่ะ
ซึ่งคนที่แชร์คลิปก็เป็นลูกค้าที่เอาหมามารักษาที่คลินิกนี่แหละ

หลักการในการรักษาและช่วยชีวิตระหว่างคนกับสัตว์
มันต่างกันแค่ที่ไซส์หรือว่าขนาดตัว

นั่นก็คือช่วยให้เขามีลมหายใจค่ะ รู้สึกเหมือนแบบได้ช่วยหนึ่งชีวิตรู้สึก ดีมากๆแล้วก็ต้องเหมือน คำขอบคุณมันคงขอบคุณอาจจะขอบคุณไม่
หมดจริงๆต้องขอบคุณไปถึงอาจารย์ที่สอนด้วย ขอบคุณวิชาชีพ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกช่องเลยที่มาทำข่าวแล้วทำให้ ได้เป็นแรงบันดาลใจ ในการไม่ มองข้าม
ชีวิตจะเป็นจะตายมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที
โอ้ยไม่สวยอย่างเงี้ย สวยจริง
สวยนะคือด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรทุกอย่างคือ
จิตใจคุณหมองามมากแล้วใบหน้าคุณหมอก็สวยด้วย
ดิวข้างในบอกว่าเดี๋ยวเอาแมวไปรักษากับคุณหมอดีกว่า

อีกคนนึงที่ดีใจไม่ต่างกันเลยนะคะแน่นอนพ่อของเด็กค่ะ
นายมองซอคนงานเกาะสร้างชาวพม่าที่ทำงานกลางแดดอยู่อย่างขยันขันแข็งเลย
เพราะว่าเพิ่งจะได้ลูกชายคนแรกไปหมาดเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะคะ
ก็นำทีมข่าวไปดูที่นอนใหม่ที่รอต้อนรับลูกชาย
หลังเจ้าของบ้านเขาช่วยซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างมาให้เป็นของขวัญ
ถึงแม้จะต้องนอนในเต็นต์ค่ะในบ้านที่กำลังก่อสร้าง
แต่นายมองซอบอกว่าโอ๊ยแค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจมีความสุขไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้ว
นายมองซอบอกว่าเมื่อคืนก่อนตกใจมากเลยนะ
คือภรรยาบอกแค่ว่าปวดฉี่แต่อยู่ลูกหลุดออกมาเฉยเลยค่ะ
ตอนนั้นกังวลมากเพราะว่าลูกไม่ร้องเลยก็เห็นท่าไม่ดีแล้วแหละ
กลัวว่าลูกจะไม่รอดจนถึงวินาทีนี้นายมองซอบอกยังไม่เห็นหน้าลูกเลยนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยถูกแพทย์โรงพยาบาลสิริราชดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่
ส่วนภรรยาเองก็ปลอดภัยแล้วที่สำคัญที่สุด
ขอขอบคุณคนไทยทุกคนเลยที่ช่วยเหลือ
ทั้งคนที่วิ่งไปหาหมอมนต์คนที่เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ตัวหมอมนต์ที่มาช่วยทำคลอดให้
เพราะถ้าไม่มีหมอมนต์ลูกคงไม่รอดแน่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ดีใจภูมิใจคนไทยมีน้ำใจเขา
เขาคงหมอมาก
แต่อีกคนที่อยากตามคือเหมือนมีหลายคนตามหาแท็กซี่เหมือนกันที่ไม่รับเขา

เอาเป็นว่าเราขอชื่นชมทุกคนเลยที่มีใจช่วยเหลือนะคะ

คุณพ่อตั้งชื่อให้ว่าน้องหนึ่งเพราะว่าเป็นลูกคนแรก
แล้วน้องเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วด้วยค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็ยินดีปรีดากัน
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะครับ